แล้วก็เรื่องของข้อกฎหมายยังคงดำเนินต่อเนื่องในพื้นที่ของฮ่องกงเขา
แต่ว่าสถานที่ที่สำคัญแห่งหนึ่งก็คือสนามบินนานาชาติของฮ่องกง
เพราะว่ามีการปิดสนามบินแล้วก็อาคารหลักถึงสองวันแล้ว
นะครับ คือเมื่อวานนี้ปิดต่อเนื่องเป็นวันที่สอง
จริงตอนเช้าของเมื่อวานเราก็ได้ยินข่าวว่าเปิดแล้ว
สักพักนึงแล้วก็ช่วงบ่ายก็ปิดอีก

เพราะว่าเมื่อคืนนี้มีคนไทย สิบสาม คน
ได้บินออกจากสนามบินฮ่องกง
มาถึงที่สุวรรณภูมิของเราตอนประมาณห้าทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที
แต่บินออกมาท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวาย
ที่เกิดขึ้นภายในสนามบินฮ่องกง
เพราะเมื่อคืนนี้นะครับในช่วงค่ำเนี่ย
เกิดเหตุการณ์ตึงเครียดระหว่างผู้ชุมนุม
กับเจ้าหน้าที่ปราบปรามจราจน
เพราะว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมจับตัวชายคนหนึ่งไว้
เพราะสงสัยว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
จากนั้นทางตำรวจปราบปรามจราจน
ก็พยายามที่จะไปชิงตัวผู้ชายคนนี้กลับคืนมา
ปรากฏว่าเกิดเหตุปะทะกันเมื่อคืนนี้นะฮะ
แล้วก็สายการบินที่บินกลับมาที่ไทยเมื่อคืนนี้
ถือว่าเป็นสายการบินสุดท้ายของเมื่อวานนะคะ

นี่คือคนไทยที่ติดค้างอยู่ในสนามบินนานาชาติฮ่องกงค่ะ
เดินทางกลับมาถึงสุวรรณภูมิ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ปกครอง
ที่พาบุตรหลานไปร่วมแข่งขันยิมนาสติกลีลาที่ฮ่องกง
แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับไทย
แต่มันเกิดเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงยึดสนามบินซะก่อน
เพราะว่าที่แรกเขาจะเดินทางกลับวันที่ สิบสอง สิงหา
แต่ก็กลับไม่ได้ค้างอยู่ตรงนั้นติดค้างอยู่หนึ่งวัน
แล้วก็พยายามติดต่อสายการบินให้เปลี่ยนไฟล์ท
แล้วก็ประสานขอความช่วยเหลือจากกงศูนย์ไทยในฮ่องกง
จนสามารถที่จะเดินทางกลับไทยได้
ทีนี้ทีมข่าวของเรามีโอกาสได้พูดคุยสอบถาม

หนึ่งในผู้ที่ติดค้างอยู่ที่สนามบินฮ่องกง

บอกว่าตอนที่เดินทางถึงสนามบิน

ที่ไปแข่งขันยิมนาสติกลีลาไปเช็คอิน
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาไม่ยอมให้เข้าไป
แต่ทีนี้พอเขาเห็นว่าเรามีเด็กมาด้วย
ก็เลยเปิดทางเหมือนกับให้พาเด็กไปพักที่โรงแรม
เพราะว่าเคาน์เตอร์เช็คอินตอนนั้นก็ปิดหมดแล้ว
ทีนี้ค่ะคุณเรืองรองก็เลยพาเด็กทั้งหมดออกมา
แล้วก็ติดต่อไปยังสถานกงศูนย์
ซึ่งก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี
ซึ่งทางด้านของรักษาราชการแทนกงศูนย์ใหญ่ณเมืองฮ่องกง
ก็คือนางณฐาสุนทราภาแล้วก็รองกงศูนย์ใหญ่
นายสรยศคำบรรลือมาอำนวยความสะดวกให้ถึงสนามบินนะ
พาพวกเราออกมารอแล้วก็ไปขอร้องกลุ่มผู้ชุมนุม
ให้พาพวกเราแล้วก็เด็กผ่านเข้าไปด้านใน

คืออยู่ด้วยตลอดเลยทั้งสองท่าน
ทำให้ทางนางเรืองรองแล้วก็เด็กรวมถึงผู้ปกครองคนอื่น

ที่บินออกจากสนามบินฮ่องกงมายังไทย
แล้วก็ยังมีผู้โดยสารชาวไทยเนี่ย
ทั้งหมด สิบสาม ชีวิตที่เดินทางกลับมากับสายการบินนี้
แต่คุณผู้ชมยังมีทั้งเยาวชนทั้งเด็ก
ผู้ปกครองที่เดินทางไปร่วมแข่งขัน
แล้วก็ยังมีชาวไทยอีกเป็นร้อยคนเลยนะคะ
ที่ยังติดค้างอยู่ที่สนามบินที่ฮ่องกง
คือยังไม่สามารถเดินทางกลับมาได้

เตรียมที่จะมีการประสานความช่วยเหลือ
คืออย่างเมื่อวานนี้ค่ะทางโฆษกกองทัพอากาศ
พลอากาศโทพงศักดิ์เสมาชัย
บอกว่าทางผู้บัญชาการทหารอากาศก็มีการเตรียมการเอาไว้แล้วนะ
คือเตรียมแผนเส้นทางการบินเพื่อที่จะรองรับการเดินทาง
แต่ต้องดูปลายทางก่อนไงคะว่าจะเอาเครื่องบินลงได้หรือเปล่า
คือกลุ่มผู้ปกครองที่พาบุตรหลานไปแข่งขันยิมนาสติกลีลา
มีทั้งหมดกว่า ห้าสิบ คนนะครับนอกจากนั้นยังมีคนไทยที่ยังติดค้างอยู่
หลังจากที่เมื่อคืนนี้เกิดเหตุการณ์ความตึงเครียดภายในสนามบิน
มีการปะทะกันนะครับแล้วก็เหตุการณ์ยุติลงประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ตำรวจถอนกำลังออกจากสนามบินแล้วก็มีผู้ถูกจับกลุ่มสี่คน
รวมถึงกลุ่มผู้ชุมนุมก็เริ่มถอนกำลังออกจากสนามบินเช่นเดียวกันนะครับ
ทำให้บรรยากาศเช้าวันนี้เคาน์เตอร์ต่างเริ่มเปิดให้บริการ
ผู้โดยสารนับพันคนกำลังรอไฟล์เดินทางออกจากฮ่องกง
แล้วก็พนักงานเร่งทำความสะอาดจากสิ่งของที่กระจัดกระจาย

ส่วนทางด้านของการบินไทยยืนยันนะครับว่าให้บริการเที่ยวบินกรุงเทพฮ่องกงตอนนี้

พร้อมทั้งประกาศแผนเยียวยาผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบจากเที่ยวบิน
เมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบสาม สิงหาคม
โดยสามารถเปลี่ยนแปลงบัตรโดยสารโดยไม่มีค่าธรรมเนียม
ภายในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะครับ
ส่วนผู้โดยสารที่ถือบัตรแบบระบุวันเดินทาง
ในช่วงวันที่ ห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคม
ก็สามารถติดต่อเพื่อเปลี่ยนแปลงไฟล์ได้
ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
ที่เปิดให้ผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบ
ในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม สิงหาคมที่ไม่สามารถเดินทาง
สามารถเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินในเส้นทางเดิมได้
ภายใน สามสิบ วัน รวมถึงคืนเงินให้เต็มจำนวน
สำหรับผู้ที่ยกเลิกการเดินทางในวันและเวลาดังกล่าวนะครับ
ก็แนะนำให้ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปฮ่องกงในช่วงนี้
ได้ติดตามข่าวสารและสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
แม้สารฮ่องกงจะยังมีคำสั่งคุ้มครองสนามบินชั่วคราว
แต่ในบางพื้นที่สนามบินขณะนี้
ก็ยังมีผู้ชุมนุมบางส่วนปักหลักอยู่ในพื้นที่ที่สารกำหนด

ยังพอที่จะเห็นอยู่บ้างในสนามบิน
แต่ตำรวจก็เข้าดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าในเฟซบุ๊คผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าเน่งเทพโยธิน
เป็นหนึ่งในคนไทยที่ติดอยู่ที่สนามบินนานาชาติฮ่องกง

คนไทยที่ติดอยู่ที่สนามบินฮ่องกงคือยังคงรอความหวัง
นี่ค่ะเป็นคลิปนี้เป็นคนไทยไม่ต่ำกว่าสองร้อยคน
คือรวมอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
รอให้เจ้าหน้าที่จากสถานกงศูนย์ไทยในฮ่องกง
มาช่วยเหลือมาประสานงานกับทางการฮ่องกง
แล้วก็สายการบินเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้
คือหลายคนยังไม่ได้กลับไฟล์ท
ยังไม่ได้เดินทางกลับมาประเทศไทยนะคะ
แล้วก็ผู้โดยสารที่ตกค้างเมื่อคืนนี้ส่วนใหญ่เนี่ย
เท่าที่ดูค่ะคุณผู้ชมก็มีทั้งเด็กมีทั้งผู้สูงอายุ
สภาพหลายคนก็อิดโรยนะคะ
เพราะว่าไม่สามารถซื้ออาหารในบริเวณนั้นได้เลย
และความช่วยเหลือจากสถานกงศูนย์ก็ต้องใช้เวลานาน

ท่วงทีมันก็เป็นไปอย่างยากลำบากค่ะ
นี่คือเขาบอกว่ายังคงรอความหวังต่อไปนะ
สำหรับคนที่ตกไฟล์ทรอความหวังแบบลมๆแล้ง
ก็เช้านี้คาดว่าทางการฮ่องกงแล้วก็ทางสายการบินต่าง
ก็พยายามจะส่งผู้โดยสารออกจากเกาะฮ่องกงให้ได้
สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปต่างประเทศหรือว่ากลับ